คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตอนนี้อยู่ที่บชนค่ะ
เพราะเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทางตำรวจได้มีการแถลง ครับ
ประเมินถึงสถานการณ์การชุมนุมตลอดทั้งวันนี้นะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้มีการประเมินความเคลื่อนไหวแล้วก็ได้มีการประเมิน
แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือของตำรวจต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะตอนนี้อยู่ที่บชนนะคะ
ตำรวจห้ามกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในพื้นที่สำคัญในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
นั่นก็หมายถึงรวมไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะคะมีการเตรียมมาตรการกันอย่างเข้มข้น
วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เช้านะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังสถานที่สำคัญด้วยค่ะ ไปดูการแถลงข่าวของทางด้าน
พลตำรวจตรีปิยาตาวิชัยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
รวมไปถึงพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีการแถลงเมื่อช่วงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาบอกว่ายืนยันนะคะ
ว่าตำรวจนั้นจะใช้ความระมุนระม่อมในการดำเนินการแล้วก็จะไม่ใช้กำลังเข้าไปสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอน
ตำรวจประเมินว่าการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์ยังคงอยู่ในความเรียบร้อยแม้จะยอมรับว่าบางจุดนั้นมีการทำลายทรัพย์สินทางราชการ
เช่นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ที่สนามหลวงด้วยนะคะพฤติกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมทำให้การชุมนุมในครั้งนี้เป็นการชุมนุมที่ผิดต่อกฎหมาย
ตำรวจจึงยื่นคำร้องต่อสารแพ่งรัชดาพิเศษขอให้ออกจากพื้นที่สนามหลวง
แต่เนื่องจากว่าสารปิดทำการนะคะจึงทำได้เพียงแค่การดำเนินการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอพหลโยธินเป็นหลักฐานค่ะ
ตอนนี้ตำรวจวางกำลังไว้สามสิบสามกองร้อยนะคะ
ท่านบอกว่าแบ่งเป็นพื้นที่โดยรอบธรรมศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด กองร้อย
ถนนราชดำเนินกลางตั้งแต่แยกสะพานผ่านพิภพจนถึงแยกจอปลหกกองร้อยค่ะ
และถนนราชดำเนินกลางตั้งแต่แยกจอปรสะพานมะควานลังสรรค์ไปจนถึงถนนราชดำเนินนอก
หรือที่บริเวณหน้าลานพระรูปทรงม้าหกกองร้อยค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญที่ห้ามไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใกล้ในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ไปฟังเถียงการแถลงข่าวบางช่วงบางตอนค่ะ
แต่ในส่วนที่ว่าจะผิดกฎหมายส่วนใดจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปก็คงต้องดูในส่วนของเจ้าภาพด้วยนะครับและ
จากพื้นที่ภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วไม่ออกเจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการในส่วนของตำรวจไปแล้ว
คือการไปยื่นคำร้องต่อสารแพ่งนะครับซึ่งสารแพ่งปิดทำการในวันนี้ก็ได้ไปลงประจำวันไว้ที่ผมได้นำเรียนครับ
แยกไปสองส่วนนะครับแต่ดำเนินการควบคู่กันไป ส่วนกรณีที่ในพื้นที่การชุมนุมบริเวณพื้นที่สนามหลวงสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือขัดข้องหรือว่าบางรายสัญญาณขาดหายมีคำชี้แจงจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะคะว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลไม่ได้มีการใช้รถตัดสัญญาณซึ่งสาเหตุนั้นน่าจะมาจากการที่มีคนอยู่รวมกันจำนวนมากค่ะแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้นะคะแกนนำผู้ชุมนุมยังไม่ได้มีการประสานมายังตำ
รวจว่าจะปักหลักค้างคืนหรือว่าเคลื่อนขบวนไปยังจุดใดหรือไม่และจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหลังจากมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเคลื่อนขบวนในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนการปิดการจราจรในการแถลงข่าวช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาก็บอกว่ายืนยันนะคะว่าจะไม่มีการปิดการจราจรจากแปดเส้นทางหลักที่ปิดมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็บอกว่าการสัญจรจะเปิดปกติในช่วงเวลาหกนาฬิกาของ
วันพรุ่งนี้ค่ะ วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวิมลวรรณด้วยนะคะอยากให้คุณผู้ชมติดตามกับเรานะคะเดี๋ยวเรามีบรรยากาศให้ชมต่อเนื่องเลยหลังรายการของเราก็มีไปจนถึงดึกจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะคะ